แต่ก็อยากจะลืมได้ลง
ใจยังคงร้องควรเช้าคำ
นั่งร้องไห้รอบคำหนึ่งคำ
นี้ด้วยน้ำตา ครับ พอจบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สามเพลงนี้ถ้าร้องถูกต้องทั้งหมดนะครับทุกคำ สี่หมื่น บาทเป็นของจ้าเอแล้วก็เป็นเพลงแรก ในวันนี้เลย
ร้องให้ฟังเพลงนี้ก็น่าจะเป็นเพลง
อีกเพลงหนึ่งที่โดนสำหรับคุณเจ้าเอ๋เลยเหมือนกันไหม ใช่เพราะว่านอกจากมือเย็นแล้วก็สังเกตเห็นว่ามีอาการใจสั่นด้วย แต่ว่านอกจากเป็นเพลงโดนชีวิตแล้วก็อยากให้เป็นเพลงที่โดนตัวเงินด้วย ถ้าร้องถูกหมดทุกคำนี้รับแน่นอน ครับ
เอาใจช่วยคุณจ๊ะเอกันนะครับมาดูครับ สำหรับเพลงที่สามนะครับ
มูลค่าสี่หมื่นบาทคุณจ๊ะเอ๋ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
และสำหรับเพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่น บาท
คุณจ้าเอ๋ร้อง

ร้องได้
ดีใจได้เย้ ร้องได้ถูกต้อง
ครบทุกคำไม่ผิดเลย ร้องได้แล้วดีใจที่สุดๆเลยเพราะว่าตอน
รับแล้วสี่หมื่น สี่หมื่นบาท
จากบทเพลงของคุณหญิงธิติการนะครับ
เขียนด้วยใจลบด้วยน้ำตานะครับ
เอาละครับตอนนี้เหตุการณ์อะไรต่างมันก็ไปในทิศทางที่ดี
กำลังดีขึ้นไปเรื่อย ทิศทางที่ดีเปิดได้ตัวช่วยข้ามไปเลย
เปิดร้องได้ตอนนี้เหลืออีกแค่สองเพลง
ตามเป้านะที่จ้าเอ๋ตั้งเอาไว้คือแปดหมื่นบาท
แต่น่าจะไปได้มากกว่านั้นและตัวช่วยยังเหลืออีกสองตัว ค่ะ
ความมั่นใจรู้สึกจะมีเพิ่มมากขึ้นกว่าตอนแรก
ดัชนีความสุขก็เพิ่มขึ้นด้วย คุณจ๊ะเอ๋ตอนที่แม่อยู่เนี่ยแม่ก็ดูแลพ่อ ใช่
แล้วตอนนี้คุณแม่ไม่อยู่แล้วเวลาคุณเจ้าเอ๋ไปทำงานใครดูแลคุณพ่อ
ก็ไม่มีมีเพื่อนบ้านมาคอยดูมั่งอะไร
ส่วนมากพ่อก็ไม่ได้ค่อยไปไหนอยู่แต่บ้านอยู่แล้วคอยหาซื้อกับข้าวไว้ให้
ลุกเดินเองอะไรได้เข้าห้องน้ำได้นะครับแต่อาจจะช้าหน่อย ช้าหน่อย
ตอนนี้อยู่คนเดียวก็เหงาหน่อยใจก็แกว่งด้วย
ครับก็ต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้ ใช่ต้องทำให้ได้นะคุณพ่อนะ
งั้นเดี๋ยวสุขภาพจะแย่จะอยู่กับลูกหลานได้ไม่นาน
ลูกหลานก็อยากให้อยู่นานเพราะว่าตอนนี้แอบเห็นนะเท้าพ่อก็บวมมาก
คุณจ้าเอ๋นี่เคยพาไปตรวจบ้างไหมเนี่ยนอกจากมีปัญหาเรื่องการเดินเหินระบาก

ไปตรวจมาแล้วค่ะหมอบอกว่าเป็นไตขั้นแรกค่ะ
ไตส่วนใหญ่ถ้าเท้าบวมนี่จะไต
คุณพ่อต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะเริ่มจากหัวใจก่อนเลย
หัวใจนี่ไม่ได้หมายความว่าคุณพ่อเป็นโรคหัวใจ
แต่ว่าหัวใจที่ป่วยจากภาวะของความคิดถึง
นะคุณพ่อนะฟื้นตัวให้เร็วเนี่ย

พ่อนั่งร้องไห้ตลอดเลยสู้นะคุณพ่อนะ
พวกเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้ในห้องส่งและอยู่ทั้งบ้าน
เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อทุกคนเลยค่ะตรงนี้นะ
ตานช่วยที่บ้านทำอะไรบ้างไหนเล่าให้เป๊กฟังลูก
ช่วยล้างจานกวาดบ้านถูบ้านครับ
โตขึ้นตันอยากเป็นอะไรเนี่ยมีความฝันไหม

หน้าตาดีนะเนี่ยหล่อนะเนี่ยโตขึ้น
ตานต้องช่วยเขาทำงานนะลูกนะ
พอมีแรงทำงานได้เราเป็นผู้ชายที่แข็งแรงที่สุดเลยในบ้าน
ตอนนี้เราต้องรักครอบครัวของเราให้มาก
ครอบครัวที่ชุบเลี้ยงเรามาครอบครัวที่อยู่กับเรานะลูก
โตขึ้นอย่าเกเลคบเพื่อนก็ดูเพื่อนดีนะลูกนะ
เพื่อนที่พาไปทำอะไรไม่ดีสูบบุหรี่กินเหล้าติดยา
ก็อย่าไปคบคบคนที่เขาพาเราไปไปเรียนหนังสือไปทำการบ้านไปอะไรอย่างนี้
คบคนจำพวกนี้ลูกชีวิตถ้าอยากสบายมันก็ต้องเหนื่อยหน่อย
อย่าเกเลไปผิดทิศผิดทางมันกลับลำบากแล้วจะแย่
นะสัญญาได้ไหมว่าจะเป็นเด็กดีนะลูกนะ
เอาชิ้นนิ้วก้อยมาก่อนเป็นเด็กดีไม่ติดยานะลูกไม่ติดบุหรี่นะครับ
สู้นะครับเป็นกำลังใจให้ มีจานแล้วมีใครแบ่งเบาภาระคุณแม่อีก
ลูกสาวลูกสาว ชื่อน้อง น้อง ชื่ออะไรคะ อีฟ นอกจากช่วยดูแลน้องแล้วทำอะไรอีกบ้างที่บ้านนะคะคนดี ชื่อน้องอีฟ
ก็ช่วยกันล้างจานหุงข้าวแล้วก็กวาดบ้านถูบ้านค่ะ
อีฟโตขึ้นอยากเป็นอะไร อยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ อยากเป็นแอร์โฮสเตส
แต่เขาสูงนะเขาสูงนะหุ่นเขาดีอยู่นะตั้งใจเรียนแล้วก็ ฝึกภาษาอังกฤษเยอะ
ถ้าอยากเป็นแอร์ฮอสเตจลูกนะคะต้องเก่งภาษา
เอ๋ยโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ นักมวย

มีโดนเพื่อนแกล้งแน่เลยนะ เจ๊เอ๋ ถึงเราจะโชคไม่ดีในด้านอื่น
แต่ว่าเราก็มีคนที่อยู่ตรงหน้าเราที่เป็นครอบครัวที่อบอุ่นกับเรา
นี่คือรางวัลที่แสนเหน็ดเหนื่อยในแต่ละวันของการทำงาน
แล้วกลับมาได้พบเจอนะคุณจ้าเอ๋เนอะ มันดีมีค่าเนอะ
สี่หมื่นบาท พร้อมกับตัวช่วยอีกสองตัวที่ยังไม่ได้ใช้
มาถึงเพลงที่สี่กันเลยนะครับเพลงนี้
มาฟังกันเลยนะครับอินโทรเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทครับ
เพื่อรับความรับทราบของคุณ
เพื่อรับทราบของคุณ
เพื่อรับความรับทราบของคุณ
เพื่อรับความรับทราบของคุณ
ยากเย็นหรือเปล่าคะใช่ครับ ยาก ยากใช่ไหมยากขนาดไหนฮะอันหนึ่งถึงสิบ
แปดก็ยังโอเคนะ ยากเพราะว่าเนื้อ
เพลงหรือว่าเนื้อเพลงใช่ไหมครับยังมี

ลืออยู่นะฮะที่ที่

ก็ยังมีร้องเพลงเก่งของตัวเองอันนี้แน่นอนไม่ต้องร้องเพลงนี้
เปลี่ยนเพลงก็ยังมีโอกาสเปลี่ยน

ได้ฟังเพลงต้นฉบับท่อนหนึ่ง

หรือเราหลายท่อนเหลือเกิน หลาย ท่อนไม่พอหลายท่อน ไม่พอ

มีใครที่ให้เบอร์ไว้ที่เขาร้องเพลงนี้ได้ไหม
ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจโอ้โหหนทาง น่าจะมีแค่เพลงเก่ง อืมเท่านั้น
ถ้าคิดว่ามันเสี่ยงมาก ไม่อยากจะเหลือสองหมื่น
ก็บอกว่าหยุดแล้วรับสี่หมื่นบาทแต่คิดว่า
มันน่าจะเสี่ยงเพราะไหนโอกาสเป็นของเราแล้ว
มายืนตรงนี้แล้วส่วนใหญ่แล้วทุกคนคิดเหมือนกัน
คือถ้ามีโอกาสเขา ใส่เต็มที่ แต่ทั้งหมด ขึ้นอยู่กับคุณจ้าเอ๋แหละ
ว่าคุณเจ๊เอ๋ต้องการไปในทิศทางใด
หรืออยากจะได้มากกว่านี้ ขอให้คุณเจ้าเอ๋ตัดสินใจ
ในสิ่งที่เราพึงใจที่สุด เท่านั้นก็โอเคสำหรับเราแล้วนะคะ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สี่นะครับ
มูลค่าหกหมื่นบาท คุณจ้าเอ๋ครับ
จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้หรือหยุดครับ สู้ครับ สู้ค่ะ

ตัวช่วยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ค่ะใช้
ไปค่ะใช้ได้ก่อน
ตอนนี้เลือกไปแล้วคือแผ่นที่๓

คุณจ้าเอ๋มีสิทธิ์เลือกสองแผ่น

แผ่นที่ห้านะครับ
มาดูกันนะครับเอาใจช่วยคุณจ้าเอ๋นะครับ
จะได้บ้านหรือไม่นะครับอยู่ที่แผ่นนี้แหละครับ
ตัวช่วยแผ่นที่ห้าก็คือ

เหลือแผ่นที่หนึ่ง แผ่นที่สองแผ่นที่สี่แผ่นที่หก

คุณเจ้เอ๋เลือกแผ่นที่ สองค่ะ
แผ่นที่สอง มาดูกันนะครับ
ตัวช่วยแผ่นที่สองที่คุณจ้าเอเลือกนะครับ

ก็ต้องใช้ความสามารถจริง
คุณจ้าเอ๋มีสิทธิ์เลือกให้เราเปิดเพลงนี้ท่อนไหนก็ได้ครับ
ท่อนที่คุณจ้าเอ๋คิดว่ามันร้องไม่ได้มากที่สุด
คุณเจ้าเอ๋เพลงนี้คือเพลงอะไรคะ?

คือเดิมทีไม่ได้บอกเราอย่างนี้
แต่มาถึงจุดนี้แล้วเพลงนี้ร้องไม่ได้เลย

ปัญหาใหญ่ มากนะของคุณจ้าเอ๋

เพราะตอนแรกเห็นบอกว่ารู้จักแล้วเคยร้องแต่ว่า

งั้นเราจะฟังตรงไหนกันดี

ถ้าท่อนแรกผิดก็จบเลย

ไม่แน่ฟังท่อนแรกอาจจะรู้ด้วยว่าเพลงอะไร

หนึ่งคนคนนี้
คนที่ผิดหวัง
ถูกหลอกหักหลัง
จากคนไว้ใจ
ถูกคนสองคน
เขารุมสุมไฟ
ถามหน่อยได้ไหม
ทำไมใจร้ายเหลือเกิน

ให้คุณเอ๋ใช้ความจำที่ฟังไปเมื่อสักครู่
เพลงอาจจะจบลงแค่นี้ก็ได้นะฮะ

มูลค่าหกหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

เพลง มาครับ
หนึ่งคนคนนี้ คนที่ผิดหวัง
ไว้ใจ